สมุทรปราการนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเครนที่จะโหลดเหล็กขึ้นไปก่อสร้างอาคารแห่งนี้คือคือในขณะที่กำลังทดสอบระบบในการโหลดเหล็กอยู่เนี่ยนะคะ เครนมันหักหักลงมาและหลังจากนั้นคนขับเครนค่ะ
ตอนนี้คือกำลังเร่งตรวจสอบอยู่ว่าเครนจริงมันเป็นเครนใหม่นะ
ก่อนหน้านี้มันชำรุดไปแล้วอันนี้เป็นเครนใหม่นะเปลี่ยนมาแล้วนะ

ใช่ทำไมมันถึงหักอีกเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ
ส่วนหลังจากเกิดเหตุตำรวจสภ.สำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ไซต์งานก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะคะสูง สามสิบแปด ชั้นบนถนนเทพารักษ์
หลังจากรับแจ้งเหตุเครนก่อสร้างหักและมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงตรวจสอบบริเวณชั้นล่างด้านหน้าคอนโด
ไปพบผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายวิทยาพาขึ้นพร้อมอายุ สี่สิบ ปี

โดยเพื่อนร่วมงานนำศพลงมาจากดาดฟ้าของคอนโด

ตรวจสอบสภาพศพพบว่ามีบาดแผลที่ใบหน้าเลือดไหลออกปากออกจมูกเต็มไปหมดเลยนะคะ
และจากการตรวจสอบดาดฟ้าซึ่งเป็นที่ตั้งของเครน
สูงจากดาดฟ้าขึ้นไปอีกนะจากเครนเนี่ยนะคะสามสิบเมตร
พบว่าโครงสร้างของเครนมันหักลงมาทับนั่งร้านพังเสียหาย
นอกจากนี้ยังไปพบแขนของเครนยาวประมาณ สี่สิบ เมตร อยู่ในลักษณะงอลงมา
ก่อนที่จะไปฟาดเข้ากับตัวอาคารซึ่งกำลังก่อสร้างเนี่ยนะคะ
บริเวณชั้น สิบแปด จนปูนที่ชั้น สิบแปด มันแตก
สอบสวนพยานแวดล้อมทราบว่าตัวเครนก่อนหน้านี้ตัวนี้นะคะเกิดชำรุดมาก่อนแล้ว
วิศวกรของบริษัทเครนตกลงว่าจะนำเครนตัวใหม่เข้ามาเปลี่ยน
พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็มีการซ่อมแซมเพื่อที่จะให้ใช้งานได้ตามปกติ
แล้วก็ใช้มาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน
และวันนี้ระหว่างที่กำลังทดสอบระบบ
ใช้คำว่าทดสอบนะเพราะว่าคือเอามาเปลี่ยนใหม่ไง
แล้วก็มีการซ่อมแซมให้มันเข้ากันได้กับอันเดิมเนี่ยนะคะ
ทดสอบระบบโดยการโหลดเหล็กเส้นขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า สามสิบ
ฟาดเข้ากับตัวอาคารจนทำให้โครงสร้างเครนมันหัก
ที่นายวิทยาซึ่งเป็นคนขับเครนตกลงมากระแทกพื้นของอาคารนะคะ

พันธุ์ตำรวจโทอุทิศสุดใจพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
บอกว่าเบื้องต้นเรียกวิศวกรของบริษัทเจ้าของเครนดังกล่าว

พบว่าเครนได้รับอนุญาตการก่อสร้างรวม
ใช้อุปกรณ์การติดตั้งเครนจากเทศบาลตำบลบางเมือง
ส่วนสาเหตุตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าเกิดจากอะไร
เนื่องจากต้องรอการตรวจสอบ
จากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ